ทีนี้ในโลกโซเทียลพูดถึงกันเยอะมากจริง
ขณะเราเริ่มอ่านข่าวเนี่ยนั่งดูข้อความของคุณผู้ชมหน้าจอ

คุณผู้ชมค่ะเราได้ไปเห็นคลิปหนึ่งในโลกโซเทียล
สักสามนาทีออกมาวิจารณ์มาตรการนี้แหละ
คือเขาบอกว่าก็จริงก็เห็นด้วยนะกับการห้ามนั่งท้ายรถกระบะแต่
รถที่เป็นแคปเนี่ย มันยังไงล่ะมันกลายเป็นว่าซื้อรถมาแล้วรถคันนึงมันเหมือนเป็นแค่จักรยานยนต์เลยนะ มันนั่งได้แค่สองคนข้างหน้าอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กันหน่อยแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดนะคะ อืม ครับอืมผมขอพูดเรื่องกฎหมายหน่อยนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอก
เรื่องกฎหมายมากมายอะ แต่ไอ้กฎหมายที่เพิ่งออกมาเนี่ย
เกี่ยวกับรถกระบะ ห้ามนั่งท้ายกระบะ โอเคยังพอรับได้
เพราะมันเป็นอันตรายอาจจะตกหลังกระบะได้ คลิปนี้แหละคุณพีรวัตรคุณผู้ชม
คือสักประมาณสามนาทีคุณพี่คนนี้ก็บอกว่าผมไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับข้อกฎหมายอย่างละเอียดหรอก ครับ
แต่ว่าคือเห็นด้วยนะในเรื่องของการห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
แต่ห้ามนั่งท้ายแคปเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่าซื้อรถมามีแคป
กลายเป็นว่ารถคันนี้เนี่ยนั่งได้แค่สองคนข้างหน้า
จากปกติข้างหลังตรงแคปอีกสัก สองสาม คนสมมติ
มอเตอร์ไซค์ดีกว่า มันก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์นะคะครับ
แล้วบอกว่าผมเนี่ยค้าขายสมาชิกครอบครัวก็เยอะแล้วก็ต้องขนของ
มาชิกครอบครัวก็นั่งท้ายแคปกันแบบนี้ซื้อรถมาเสียตังค์ฟรีเสียตังค์เปล่า
นั่งไม่ได้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าออกมาตรการต่างเหล่านี้ออกมาเนี่ย
อยากจะให้คำนึงถึงพี่น้องประชาชนว่ามันเป็นเหมือนมาตรการที่ไปเอื้อประโยชน์
กับคนมีฐานะที่จะมีรถหลายคันอะไรแบบนี้ก็ประชาชนก็บอกว่าเห็นใจกันหน่อยนะคะ
ทีนี้เพจดังแหม่มโพดำคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่าเห็นด้วยห้ามนั่งท้ายกระบะแต่ไม่เห็นด้วยกับการห้ามนั่งในแคป
ทำให้รถกระบะนั่งได้สองคนเท่านั้นเหมือนกันก็ส่วนใหญ่ความเห็นเดียวกัน
ทำให้หลายครอบครัวเขาบอกว่าเดือดร้อนมากจริงอุตส่าห์ไปซื้อรถก็ตั้งแผงเอ้านั่งไม่ได้
โซเชียลร้อนแรงแบบนี้ทีมสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามประชาชนเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้เกือบทั้งวันเลยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันว่ามุมมองความเห็นของคนส่วนใหญ่
ที่เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยไม่เป็นธรรมเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรกันไปฟังกันครับ
ไปสองคนผัวเมียนั่งได้แต่แค่อย่างเงี้ย แล้วลูกสองคนสามคนเล็กๆเอาไว้ไงอะ เอาไว้กับใครฝากใครไว้ใครดูแลให้ ถ้าบ้านเป็นอะไรทำไงอยู่ไม่ได้ทำไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปอะไม่ต้องไปหาพี่น้องไม่ต้องไปไหนอะ
ไม่เห็นด้วยเพราะเหมือนกับออกกฎหมายมาไม่ได้คล้ายสอบถามประชาชนก่อน
ว่าจะเดือดร้อนไหมผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมกับประชาชน
แล้วก็ลักษณะว่ามันมีผลเสียกับผู้มีรายได้น้อย
ในการที่ต้องหาขยับขยายในการหารถใหม่หรือเปล่า
แล้วมีรัฐบาลต้องรองรับอะไรกับประชาชนมั่งในการบังคับใช้กฎหมายนี้
ผมว่าเขาน่าจะอ่านความเห็นของในในโซเชียลอะไรบ้างนะ
เพราะว่าประชาชนแบบไม่มีใครเขาเห็นด้วยเลย
ซื้อรถมาญาติพี่น้องก็ต้องกลับด้วยเขาไม่มีรถ

แต่มาปีนี้ปุ๊บปั๊บอะไร พอพอถึงสงกรานต์ปุ๊บก็รีบเลย ออกกฎหมายทันที
ก็เดือดร้อนมากนะไม่รู้จะทำยังไง
ผมไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนเลยครับ
ประชาชนส่วนมากก็จะไม่เห็นด้วยนะฮะ
เพราะเราซื้อรถมาเพื่อรถแคปนี่คืออเนกประสงค์มันมีมานานแล้วนะฮะ
คือจะมาบังคับใช้กันโดยที่ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันไม่เป็นธรรมกับประชาชนครับ
Safety belt ด้านหลังถ้า อนุโลมให้มีการติดตั้งและ ให้คนที่นั่งใน cab ครับ
แล้วรัดเข็มขัดนิรภัยผมว่ามันก็โอเคครับ
เพราะว่ารถมันซื้อมาแล้วมันก็กลายเป็นนั่งสองที่นั่งจริงนะครับ
ผมว่าออกกฎหมายมาอย่างนี้ลำบากเดือดร้อนกันทุกคนนะครับ เนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของความเห็นที่ไปสอบถามแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ก็คือไม่เห็นด้วยก็หลากหลาย เหตุผลใครจะดูแลลูกล่ะ แล้วเงินที่ซื้อมาเนี่ยคือไม่ให้นั่งนั่งได้แค่สองคนแล้วจะทำยังไงไม่เป็นธรรม นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับนั่นคือความคิดเห็นที่รวบรวมมาโดยสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีคราวนี้เรา อืม ค่ะอืมค่ะ อืม
ไปดูข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกกันหน่อยก็บอกว่าไปดูตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยพบ ว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งเนี่ย ค่ะ
มีจดทะเบียนในบ้านเราในประเทศไทยทั้งหมดตอนนี้กว่า หก ล้านคันแล้วไม่น้อยนะครับ
ดังนั้นก็คนที่รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจะกี่คนก็คูณกันไปนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ฝากฝั่งการเมืองก็มาเลยมาแสดงความคิดเห็นกันเลยนะคะ
นี่แหละค่ะมาแสดงความคิดเห็นแหมไม่ได้สิ ฝากฝั่งการเมืองต้องนิดนึง
นะคะนายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยบอกว่า
มาตรการนี้ส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อน
คนเขียนกฎหมายเนี่ยคือดูเจตนาก็รู้แหละว่าเจตนาดี
แต่มันไม่รอบคอบ ไม่ได้ดูว่ามันจะมีผลกระทบในทางปฏิบัติ ครับ
มีตระกูลมหาสุขรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ประชาชนจำนวนมากกังวลกับมาตรการห้ามนั่งท้ายกระบะ
โดยไม่มีข้อยกเว้นซึ่งอาจทำให้มีประชาชนจำนวนมากตกหล่น
ไม่ได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลถือเป็นเรื่องน่าเสียใจ
แต่เพื่อให้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ของคสช.มีมนต์ขลัง
นางมัลลิกาก็เลยเสนอให้นายกรัฐมนตรี
สั่งการให้กองบัญชาการทหารทุกเหล่าทัพ
มาให้ประชาชนนั่งกลับบ้าน มาเลยนั่งกระบะไม่ได้มาให้บริการประชาชนเลย

จุได้เยอะด้วยนะถ้าเกิดว่าใช้บริการจริงๆเนี่ยนะฮะ
อืม แต่ก็อย่างบอกอย่างที่บอกแหละก็ ให้เวลา
ให้เวลาหลังสงกรานนายกออกมาบอกแล้ว
เพราะเดี๋ยวจะได้ชี้แจงกันด้วยเดี๋ยวค่อยติดตามกันไป